ผับบาคาราโอเกะนี่ปิดมาเกือบสามปีแล้วนะคุณ

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมาฟังข่าวนี้กันหน่อยละกันค่ะ
ซึ่งการจะเปิดหรือว่าไม่เปิดสถานบันเทิงเนี่ย
อันนี้จริงมันก็ขึ้นอยู่กับระดับสีด้วยนะ

เขาเสนอเรื่องการปรับระดับพื้นที่สีที่

คือเขาเสนอพื้นที่สีสามรูปแบบ

ฟ้าเขียวแล้วก็เหลือง ฟ้าเนี่ยคือนำร่องท่องเที่ยว
เขียวเนี่ยคือพื้นที่เฝ้าระวังและเหลืองคือพื้นที่เฝ้าระวังสูง
ดังนั้นจังหวัดที่ปรับพื้นที่สีลง
จะดำเนินกิจกรรมต่างได้มากขึ้น
แล้วที่สำคัญจะต้องให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
พิจารณาเรื่องของการจะประกอบกิจกรรมกิจการต่าง
อย่างเรื่องของการเปิดผับบาคาราโอเกะในพื้นที่สีเขียว

เฉพาะสถานบันเทิงที่ขึ้นทะเบียนสถานบริการสถานประกอบการ
และจะต้องได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดด้วย

ใช่ค่ะเพราะว่าหลายคนก็รอคอยแหละ
ว่าจะกลับมาทำมาหากินได้เหมือนเดิมหรือยัง
เอางี้ง่ายดูจังหวัดของท่านเป็นจังหวัดพื้นที่ไหน

ถ้าสีเขียวแล้วก็คณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัด
ซึ่งมีผู้ว่าเป็นประธานอนุญาตท่านจัดได้
แต่ถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้โควิดระบาดต้องรับผิดชอบ
ถูกต้องและสิ่งสำคัญคือสถานบันเทิงของท่านจะต้องจดทะเบียนด้วยนะ
ขึ้นทะเบียนเป็นสถานบริการนะคะ
แล้วก็เมื่อเช้ามีคุณอนุทินพูดถึงเรื่องของโรคประจำถิ่นด้วย
คุณอนุทินบอกว่าคือสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของเราก็ดีขึ้น

การจะประกาศเป็นโรคประจำถิ่นก็คงอาจจะเป็นไปตามเงื่อนไขเดิม
ก็ดูตัวเลขผู้ติดเชื้อสิยอดมันก็อยู่ สามพัน ห้าพัน สลับขึ้นลงมา
อย่างวันนี้ยอด หกพันสี่ร้อยหกสิบสาม คนสำหรับผู้ติดเชื้อนะคะ นะฮะ

ผลประชุมของสบคใหญ่เขานะครับ
โดยมีผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานนะนะ ค่ะ